เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าคดีของน้องน้ำหวานนะครับ
นักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ
ช่วงที่ปิดเทอมก็กลับบ้านหนองบัวลำพู
แล้วก็อย่างที่ท่านทราบนะครับไปเที่ยวสถานบันเทิงกับกลุ่มเพื่อน
ตอนเลิกก็นั่งรถไปกับนายเอ็มนะฮะ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุรถชนต้นไม้จนเสียชีวิต
แต่ญาติติดใจมากเรื่องของเงื่อนงำคดีต่าง
นายเอ็มเองก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ข่มขืนด้วย

วันนี้ญาติยังคงออกมาเรียกร้องในเรื่องที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับเงื่อนงำและพิรุษทางคดีนะครับ
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ได้ไปพูดคุยกับญาติของน้องน้ำหวานนะครับ
วันนี้ก็ไปเจอนางมณัสนันบุญน้อม
ซึ่งเป็นน้าสาวของน้องน้ำหวานนะฮะ
ซึ่งน้องน้ำหวานเนี่ยน้าสาวบอกว่า
ตอนวินาทีที่พบศพหลานสาววันเกิดเหตุเนี่ยประมาณตีสองกว่านะ
หลานอีกคนมาเรียกให้ตื่นบอกว่าน้ำหวานเกิดอุบัติเหตุ
ตอนนั้นก็ตกใจรีบไปกับญาติญาติ๕๖คน
เพราะว่าบ้านติดกันซึ่งบ้านกับที่เกิดเหตุ

ตลอดทางที่จะมารับศพหลานตอนนั้นก็คิดในใจว่าหลาน
ต้องอยู่สภาพแบบไม่ดีเปื้อนเลือดบาดแผลเต็มตัว
เพราะว่าอุบัติเหตุรถชนต้นไม้แล้วเสียชีวิตที่ได้รับแจ้งเนี่ย
คือคนบอกว่ารถเนี่ยกับต้นไม้เนี่ยยับเยินเลย
แต่พอไปถึงเห็นหลานนอนใส่เสื้อสีขาวอยู่ในรถ
สภาพหลานเหมือนนอนเฉยเหมือนคนนอนหลับในรถ
ใบหน้าหันไปหาคนขับนิดนึงมือตกเหมือนคนนอนหลับสบาย
ซึ่งในใจคิดว่ารถพังขนาดนี้ทำไมไม่มีเลือดหรือบาดแผลอะไรเลย
ส่วนของใช้ของหลานพบว่ารองเท้าข้างหนึ่งขาดนะครับ
อยู่ข้างหลังฝั่งคนขับ อีกข้างอยู่ด้านหน้าที่หลานนอนอยู่
แล้วก็โทรศัพท์มือถือหล่นอยู่ที่พื้นตรงเบาะหลัง
หลังจากนั้นประมาณไม่ถึงยี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำหลานออกมาวางไว้ข้างนอกรถ
ก็โผล่เข้ากอดศพหลานเอาหน้าแนบที่เนื้อตัว
แล้วก็สังเกตว่าหน้าเริ่มเขียวตัวเย็นปากซีด เหมือนกับตายมานานแล้ว
ไม่ได้ตายใหม่ไม่กี่ชั่วโมงแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงตกใจแล้วก็เสียใจมาก
น้าสาวของน้องน้ำหวานบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
ญาติตัดสินใจตอนนั้นว่าจะส่งตัวไปโรงพยาบาลหรือว่าเอากลับบ้าน
ทางญาติก็ตัดสินใจว่าเอาหลานกลับบ้านกันแล้วกัน
เพราะว่าถ้าไปโรงพยาบาลมันต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วมีขั้นตอนเยอะ
แต่พอมาถึงบ้านแล้วตอนที่ช่วยกันอาบน้ำศพให้หลานเพื่อจะนำใส่ลงศพเนี่ย
ขณะนั้นก็ได้พูดบ่นกับหลานสาวทั้งน้ำตานะ
บอกว่าเดี๋ยวน้าจะอาบน้ำถอดเสื้อผ้าให้นะ
ทำไมถึงติดกระดุมแค่สองเมตรล่ะ
พอจะถอดกางเกงก็พบว่ากางเกงใส่กลับด้าน
แล้วก็ไม่มีกางเกงชั้นในของหลาน
ก็เลยเอกใจแล้วก็บอกญาติญาติให้มาช่วยกันถ่ายรูปเก็บไว้
เอาสำลีห้าถึงหกก้อนมาเช็ดที่อวัยวะเพศของหลานสาวด้วย
เพราะเริ่มมีพิรุธแล้วก็รวบรวมไว้นะครับ
ถึงจะค่อยล้างทำความสะอาดศพหลาน
แต่ระหว่างที่ล้างศพหลานเนี่ยล้างตัวเนี่ย
ก็พบว่าตัวหลานเนี่ยไม่มีบาดแผลอะไรที่เหมือนกับการถูกรถชนเลย
คิดว่าแต่เลือดต้องเต็มต้องมีแผลขั้นว่าข้อหักเขาว่าข้อหักจังเสียนะก็คิดว่าจะต้อง
นอนธรรมดาคือคนนอนหลับในรถนี่
คือคนนอนหลับในรถนี่เอียงหน้าไปค้นหาคนขับจักหน่อยซ้ำนั่นล่ะ
หลับแบบนอนหลับแบบสบายยังสินะ
เลือดมียังแม่ก็เลยวางสิ

มันสิมีเรื่องอีกอย่างนอกเหนือจากอุบัติเหตุนะ

ก็ทั้งไห้ทั้งจมไปนะ

ไว้แต่กอดแล้วเพิ่นก็ดึงออกมาเนอะ

เรียบร้อยแล้วก็เลยเอาไปอาบน้ำ
พากันหามน้องเขาอาบน้ำในห้องน้ำล่ะ

แม่นั่นสิอาบน้ำให้เด้อ

ถอดเสื้อผ้าก็ว่าสิไปถอดแก๊กระดุมนะ

กระดุมก็บ่ติดแม่นั่นว่า

ก็เลยว่าสิทั้งไห้ทั้งเบาอันละบัดนี้
ก็เลยว่าแม่สิถอดกางเกงให้

ก็เลยว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งถอดเสื้อผ้า

น้าสาวของน้องน้ำหวานก็บอกเพิ่มเติมนะคะว่า
กางเกงยีนที่น้องน้ำหวานใส่อะค่ะ
เป็นกางเกงตัวโปรดเลยนะคะ
ก็เลยไม่เชื่อว่าจะใส่กลับด้าน
เสื้อก็เป็นเสื้อแขนยาวตัวเก่ง

สังเกตเห็นว่าผมน้องน้ำหวานเนี่ย

กับนิสัยของน้องน้ำหวานที่จะเป็นคนเนี๊ยบ
แต่งตัวเก่งเรียบร้อย

จะเอาเหล้าไปให้อายเพื่อนที่เป็นธอม

ก่อนเกิดเหตุฝันด้วย

ใส่ชุดขาวมากับยายกับป้าที่เสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนั้นก็คิดว่า

แต่ไม่ได้คิดนะว่ามันจะเป็นลางร้ายอะไรนะคะ

ก็รู้จักพ่อแม่ของเอ็มด้วยนะคะ

ว่าน้องน้ำหวานใส่กางเกงกลับด้านเนี่ย

มันก็จะเป็นเรื่องแค่อุบัติเหตุปกติเหรอ
มาเจอแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วอะค่ะ
ว่าโอ้ยคือเป็นตาสงสัยแต่มันเป็นยังไงนี่อุบัติเหตุยังทั้งแม่เพิ่นก็ถามมาแต่เมืองนอกแม่
บ่เคยมาอยู่นำน้านี่เนาะมาตอนมาอยู่นำน้าปิดเทอมนี่บ่เคยพาไปเที่ยวกลางคืนบ่เคย
ว่าสิเฮ็ดกันได้จั่งซี้เนาะลูกหลานไทบ้านเดียวกัน พ่อ
เป็นบ้านสองหลังอยู่ติดกันนะคะ

ก็เข้าไปไม่เห็นคนอยู่แต่บ้านหลังแรกอะค่ะ
มีลุงของเอ็มอยู่กับย่าของเอ็มคุณย่าเนี่ยเก้าสิบแล้ว
ก็เลยไปคุยกับลุงของในเอ็มนะคะ

ครอบครัวย้ายออกจากที่นี่นานแล้ว
ตั้งแต่วันที่พ่อแม่ของน้องน้ำหวานเข้าไปร้องทุกข์
กับทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
พ่อของเอ็มเนี่ยบอกกับลุงสั้นว่า
ให้มาช่วยเฝ้าบ้านหน่อยให้ดูแลแม่หน่อย
ก็หมายถึงย่าของเอ็มที่อายุเก้าสิบอะค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้เลยว่าครอบครัวของเอ็มเขาย้ายไปอยู่ไหน
เรื่องที่เกิดขึ้นลุงของเอ็มก็บอกว่า

ก็ให้ข้อมูลกับคุณพลอยสจีนักข่าวของเราแค่นี้ค่ะ

พนักงานสอบสวนได้เรียกตัวเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พบศพน้ำหวานเป็นคนแรก
พยานแวดล้อมมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
โดยขณะนี้ยังต้องรอผลการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
จากโรงพยาบาลมาประกอบนะครับ
จึงจะสามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดของน้องน้ำหวานได้

ตำรวจบอกว่าขณะนี้สามารถแยกคดีออกได้เป็นสองส่วนนะฮะ
หนึ่งก็คือคดีขับรถประมาท

ซึ่งก็แจ้งข้อหาในเอ็มทั้งสองข้อหา

คำรับสารภาพ แม้จะให้การภาคเศษว่าสมยอม
แต่ก็ถือว่ามีการข่มขืนนะครับ
เพราะน้องน้ำหวานเนี่ยไม่อยู่ในสภาพที่จะสามารถ

เรื่องคดีถึงขั้นที่ว่าจะเป็นการฆ่า

ตามที่ครอบครัวน้องน้ำหวานสงสัยหรือไม่
ตำรวจบอกว่าจากการวิเคราะห์พยานหลักฐานทั้งหมด
ยังไม่เชื่อมโยงไปถึงตรงนั้น

ผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่ออกมาจะบ่งบอกได้ชัดเจน

ก็จะนำไปสู่การแจ้งข้อหาเพิ่ม
กับผู้ต้องหานะฮะอืมอ่า
คือเรื่องข่มขืนเนี่ย อันนี้แจ้งข้อหาได้
ถือว่าแม้คุณจะบอกว่าเขายอมแล้วแต่ตำรวจบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในภาวะสมยอม

ข่มขืนมาก่อนแล้วทำเขาตายแล้วมาจัดฉากว่ารถชนต้นไม้
แล้วเขาก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนต้นไม้หรือเปล่าเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่กำลังจะออกมาเนี่ย
มันจะบอกได้ว่าสภาพร่างกายเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไง